กันบ้างนะครับงูเขียวกลืนจิ้งเหลนคุณผู้ชมฮะดูภาพนี้กันหน่อยนะฮะ
ชาวบ้านมาเจองูเขียวกำลังทั้งรัดทั้งกลืนจิ้งเหรนเลยนะครับ
นี่คลิปนี้นะฮะเป็นเหตุการณ์ที่งูเขียวพระอินทร์
ลำตัวยาวประมาณสักหกสิบเซนใช้ลำตัวเนี่ยรัดจิ้งเหลนเคราะห์ร้ายจนแน่นนะฮะ
จากนั้นงูตัวนี้พยายามที่จะงาบนะคุณเขมือบอยู่เนี่ยงับงับงับเข้าไปเนี่ยนะฮะ
คลิปนี้ไม่ค่อยเห็นได้บ่อยครั้งนะแต่ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลหนองทะเล
อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่สามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้
ขณะที่เล่นนั่งเล่นอยู่หน้าบ้าน
เจ้าของคลิปบอกว่าได้ยินเสียงอะไรบางอย่างนะ

ลูกกลัวงูเขาเห็นภาพนี้น่าจะขนลุกนะครับ